อ้าวส่วนประเด็นเรื่องของครูบาไก่ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ
จากตอนแรกเป็นภาพหลุด
จนมาเป็นเรื่องของเงินบริจาคทวงถามเรื่องเงินเรื่องทอง
ไปเรื่องฟอกเงินไปเรื่องคลิปหลุด
ล่าสุดนี้เหมือนกระแสตีกลับไปที่คุณนิคิวคุณบุ๋ม

คือทนายครูบาไก่บอกว่าช่วยตรวจสอบหน่อยปปงคู่นี้เขาฟอกเงินหรือเปล่า

มันเริ่มลามไปถึงเรื่องฟอกเงินแล้วนะคะ
วันนี้นายธรรมราชสารปัญญาทนายความนะคะ
ก็เอาหลักฐานเนี่ยไปร้องเรียนที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามการฟอกเงินนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าช่วยตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณที่เกี่ยวคุณบุ๋มหน่อยได้ไหม
ว่าที่ร้อยโทชำนาญหรือว่าบอลขอนแก่นอดีตโยอุปถากพระครูสุวิทย์ชินวโรหรือครูบาไก่ด้วย
เขาบอกว่ามีหลักฐานว่ากลุ่มคนเหล่านี้ถ่ายรูปกับพระชั้นผู้ใหญ่เอาไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์
อ้างตัวเป็นสะพานบุญรับโอนเงินจำนวนมากแล้วหลังจากนั้นอยู่อยู่ก็ร่ำรวยขึ้นมาเลย
มีการโพสต์รูปใส่สร้อยคอทองคำน้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยบาท
สร้อยคอทองคำน้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยบาทนี่มันต้องใหญ่ขนาดไหนพี่อุ๋ย

หรือไม่ก็ใช้สินค้าแบรนด์เนมจัดงานบุญแต่ไม่เห็นมีการจัดสร้างวัตถุมงคลจริง
ทนายธรรมราชยังบอกด้วยว่าหนึ่งในสามคนนี้ถูกออกหมายจับคดีช่อกงที่ชนบุรี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่หลุดคดีด้วย

ไหนไหนอ๋อนี่โอ้โห
เดี๋ยวขอดูที่ที่เขาคล้องคออยู่

ที่มาที่ไปทนายธรรมราชเขาบอกแบบนั้น
คุณนิคิวกับคุณบุ๋มเองวันนี้พร้อมกับพวกรวมสี่คน
มีกำหนดการในการรับทราบข้อกล่าวหา
ในข้อหากระทำความผิดพรบคอมที่สพมันจาคีรีนะคะ

รอดูความคืบหน้าพร้อมกับถือป้ายกระดาษแบบนี้ด้วย
แต่ละคำก็เจ็บแสบใช้ได้เหมือนกันนะคะ

ชาวบ้านล้อมวงนั่งตำส้มตำกินข้าว
รอติดตามความเคลื่อนไหวทางคดีแทนแล้วค่ะ

เป็นตำส้มตำกินข้าวกันแล้ว
โอ้โหปลาร้าน้ำปลามะนาวพริกมาครบเลยนะคะ

ครูบาไก่ต้องถูกกลั่นแกล้งแน่นอน

โดยจะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนในเดือนกุมภาพันธ์
ผู้กำกับการสพมันจาคีรีก็ยืนยันว่า
เจ้าหน้าที่ทำคดีนี้อย่างเป็นธรรมแน่นอน
ให้โยกย้ายผู้อำกับสพมันจาคีรีที่บอกว่า
อาจจะไปช่วยเหลือครูบาไก่ในเรื่องคดีอะไรแบบนี้ใช่ไหม ครับ

เชื่อว่าผู้บังคับบัญชามีวิจารณญาณในการตรวจสอบค่ะ ก็ไม่สบายใจเหมือนกันเหมือนมี คนตั้งข้อรังเกียจนั่นแหละเขาเรียกตั้งรังเกียจพนักงานสอบสวนผมก็ได้ไปนำเรียนท่านผู้บังคับการว่า ผมไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องอะไร ก็ควรที่จะให้สังคมเขา อย่ามาสงสัยก็เรียนเจ้านายนายก็บอกว่าเดี๋ยวจะตั้ง คณะพนักงานสอบสวนมาจาก
ตำรวจภูธรจังหวัดมารับผิดชอบคดีนี้ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเรื่องเอกสาร
แต่ในเรื่องวาจาเนี่ยทางท่านผู้บังคับการก็จะตั้งกรรมการมาแล้วล่ะ
ส่วนประเด็นคลิปหลุดคลิปที่ทุกคนเรียกกันว่าคลิปตอกเสาเข็มเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยครูบาไก่ก็ให้ตำรวจช่วยตรวจสอบหน่อย
แล้วก็อย่างที่หลายคนน่าจะเห็นตามโลกออนไลน์ในทวิตในอะไรแล้วล่ะ
ว่ามีเจ้าของคลิปเขาออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยว่า
คลิปนี้คือคลิปของเขาเป็นผู้ชายชาวเวียดนาม
แต่โพสต์นั้นก็ถูกลบไปแต่แอคเคาน์ทวิตเตอร์ของผู้ชายคนนี้ยังใช้การได้ตามปกติ
คือคลิปที่เขาออกมาทวิตเขาบอกว่า
คลิปนี้เป็นคลิปของเขาเองคนเราก็ย่อมแบบมีเคยผิดพลาดในชีวิตสักครั้งนึงไม่ใช่เหรอ
เนี่ยคืออันนี้แต่ว่าทวิตเนี่ยมันถูกลบไปแล้ว
แล้วก็บอกว่าอย่าเอาคลิปเขาไป
เผยแพร่ซ้ำอีกเลย อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีที่บอกว่าเออเนี่ยถ้าผู้เสียหายอยากจะให้เขาไปเป็นพยานเขายินดีนะ

ก็แสดงว่ามีคนออกมายืนยันว่าไม่ใช่ครูบาไก่
ใช่ ซึ่งครูบาไก่ก็ยืนยันอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ใช่ท่าน
ใช่ค่ะซึ่งก็มีคนไปขุดคลิปวิดีโอของผู้ชายคนนี้ไปเผยแพร่
ว่าบรรยากาศในห้องมันก็คล้ายกับคลิปที่ถูกนำมาอ้างอิงจริง
คลิปก็เห็นหน้าเห็นหุ่นของคนนั้นจนชัดเจน
ยืนยันได้จริงว่ามันไม่ใช่ครูบาไก่
เราส่งแซคนัทวินลงพื้นที่ไปคุยกับครูบาไก่
ลักษณะท่านดูสบายใจขึ้นเยอะเลยไม่ได้กังวลอะไร
ซึ่งท่านบอกว่าเรื่องคลิปเนี่ยลูกศิษย์เอามาให้ดูก่อนหน้านี้แล้ว
บอกว่าคู่กรณีจะใช้คลิปนี้โจมตีนะ
ท่านก็บอกว่าเออเขาจะใช้ทำมาแล้วก็ใช้ไปเถอะก็มันไม่ใช่ท่านน่ะ
แต่ว่าไอ้เรื่องซ้อนท้ายเจสสกีเล่นน้ำตกเนี่ยยอมรับนะ
ท่านบอกท่านยอมรับผิดในเรื่องนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของพระชั้นผู้ใหญ่ในการพิจารณาก็แล้วกัน
ส่วนประเด็นที่คุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรออกมาเคลื่อนไหวขอให้ศึกเนี่ย
ครูบาไก่ยืนยันบอกว่าไม่ถือโทษ
มองว่าทุกคนมีสิทธิ์วิภาควิจารณ์ได้
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิดถึงขั้นปราชิก
มั่นใจว่าไม่มีหลักฐานที่อีคิวและบุ๋มจะเอามายืนยันว่าครูบาทำผิดได้แน่นอน
ยวก็คือไปรุมฝ่ายฝ่ายเดียวโลดจั่งซี้นะ เพราะว่าเราก็บ่ได้มีความโกรธ

ทีนี่นี่เห็นไหมคะที่เราวงไว้ขาข้างซ้ายเห็นจุดจุดดำเล็กนั่นไหม

ตัวอักษรนอนเนรแล้วก็มีรอยสักที่หัวไหล่ซ้ายที่ศักดิ์พร้อมกันด้วย
แล้วต่อมาถึงค่อยศักดิ์ทับนะคะโดยบอกว่าภาพที่คู่กรณีนำมาเผยแพร่เนี่ย
มันไม่มีรอยสักตัวนอนเนรทั้งที่มันอยู่ในจุดที่มองเห็นได้ชัด
นี่แล้วค่อยมาสักอันนี้ทับ อืม ประเด็นนี้เนี่ยครูบาไก่บอกว่าเอาไว้ใช้ยืนยันได้ชัดเจนเลยว่าไม่ใช่ท่านแน่ๆ
คือมันเริ่มมาจากภาพแรกที่ว่า มีผู้ชาย ชื่อเจน เป็น ภาพโชว์อวัยวะเพศที่คุณเจนส่งมา
อีคิวก็บอกเนี่ยเจนเขาติดต่อครูบาไก่ไม่ได้ก็เลยถามว่าเออทำไมถึงอยากติด
ตอนหลังก็มีฝั่งอีคคิวก็ออกมาบอกว่าเอ้าก็ครูบาไก่เนี่ยเขาเพิ่งมาศักดิ์ไม่กี่ปี
มาสักปีที่แล้วแต่รูปที่เจนส่งมามันรูปสองปีก่อนไงมันก็เลยไม่มี
แต่ครูบาไก่บอกอุ้ยความจริงท่านมีมาตั้งนานแล้ว

เพียงแต่มาเพิ่มลายให้มันใหญ่ขึ้น
ส่วนวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่จากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ลงพื้นที่ตรวจสอบหลักฐานการครอบครองที่ดินนะคะ
เป็นที่ดินนสสองยี่สิบไร่สปกรสามสิบเอ็ดไร่
คือที่ดินของสำนักของครูบาไก่อะเนาะ
วิหารมีที่ดินสิบห้าไร่ที่ดินโฉนดสิบเก้าไร่

เขาไปยื่นให้ตรวจสอบเพราะว่าเขาบอกว่าสำนักของครูบาไก่เนี่ย
ไปลุกพื้นที่ป่าสงวน ซึ่งก่อนหน้านี้ครูบาไก่ออกมาชี้แจงแล้วว่า อ่า
มีเจ้าหน้าที่มารังวัดอะไรเรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้เขาบอกเขาไปเจอว่ามันมีหลักฐานที่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้หมดเลย

แล้วก็มีการให้ตรวจสอบเรื่องของที่ว่าที่นี่มี
มีช้างนกยูงแล้วก็จราเข้ด้วย

อันนี้ถ้าตามกฎหมายไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเลี้ยง อืม
ส่วนจราเข้สองตัวเนี่ยรอประมงจังหวัดตรวจสอบอยู่
แต่เบื้องต้นพบว่าไม่ได้เลี้ยงเพื่อการค้า
ช้างสองเชือกผู้ครอบครองคือในแก้วมะลิงาม
ก็มีเอกสารครบเป็นตัวรูปภัณฑ์ช้าง
ซึ่งช้างสองเชือกนี้แม่น้ำหนึ่งซื้อถวายให้ครูบาไก่
ได้ไหมที่มีประเด็นที่บอกว่าช้างมันดื้อมาก

มันสงบเรียบร้อยเลยแล้วครูบาไก่ก็ขึ้นไปขี่ได้อะ

คือจากการตรวจสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกเรื่องที่
คิวเขายื่นไปเนี่ยอันนี้ภาพตอนนั้นนะ

เจ้าหน้าที่บอกมีหลักฐานที่สามารถยืนยันแล้วก็ตรวจสอบที่มาที่ไปได้

เสารังวัดที่ดินมันไม่ตรงกับหลักเขต

ก็เลยต้องรอทางกรมที่ดินกับป่าไม้มาตรวจสอบอีกทีนึง
ถึงจะระบุได้ว่าที่ดินตรงไหน
ขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาตถูกต้องหรือไม่อย่างไร

อะ วันนี้มีคลิปมาใหม่แล้วค่ะพี่อุ๋ย

คลิปนี้ไม่โป๊แล้วนะสบายใจได้
เขาบอกเป็นคลิปวิดีโอที่คุณบุ๋มแฟนคุณนิคิวไลฟ์
เกี่ยวกับองค์ท้าเวสวรรณที่จัดสร้าง

หลายคนก็เลยเริ่มตั้งข้อสงสัยแล้วว่า
เอ๊ะตกลงยังไงแบบ
คือจะปกป้องศาสนาหรือจะยังไงกันแน่

จะไม่ไปเหยียบวัดมึงแล้ว ผมยินดีที่จะลาออกจากการเป็นแอดมินทุกกลุ่ม ภาษาเป็นแอดมิน เป็นแอดมินมึงทำมั่งวะ มึงทำไมไม่บอกว่าถ้าอาจารย์มึงผิดมึงจะไปตายล่ะ มึงไปตายสิถ้าอาจารย์มึงผิดอะ ถ้าผลออกมาว่าอาจารย์มึงผิด
กูติดคุกแล้วมึงไปตายอย่างเงี้ยเหรอ ถ้ากู
ถ้ากูผิดกูติดคุกแต่ถ้าอาจารย์มึงผิด
มึงจะไปตายอย่างนี้มึงบอกมาสิ
คือดุเดือดดุดัน
จะได้ยินเสียงแทรกมาว่าเออใจเย็นเบาอย่างนี้

คือกระแสมันเลยตีกลับโดยเฉพาะวันนี้มันมีคนออกมายืนยันว่า
ไอ้คลิปที่บอกเป็นหลักฐานเด็ดตอกเสาเข็มอะไรอะ
เป็นคนอื่นเขาไม่ใช่ครูบาไก่
แล้วคุณเอามายื่นเนี่ยมันต้องการจะสื่ออะไร
ทีนี้โอ้โหทางอีคคิวกับบุ๋มก็เลยแบบถูกถามถึงเรื่องถึงเรื่องของตัว
ตัวเขาเองเลยว่าเออแล้วโปร่งใสบริสุทธิ์ถูกต้องอะไรขนาดไหน
ใช่ค่ะวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากคุณไพรวัลเหมือนกันนะคะ
เขียนข้อความบอกทำดีมาทั้งหมดอย่ามาตกม้าตายนะคะ
อันนี้อยากฝากไว้เรื่องผิดเรื่องถูกก็ว่ากันไป
แต่ที่สำคัญกว่าเรื่องไหนคือทุกเรื่องต้องเป็นเรื่องจริงค่ะ
ต้องเอาความสัตว์มาพูดและพูดเพราะต้องการทำความจริงให้ปรากฏ
ความจริงจะรักษาคนที่เปิดเผยมันแต่ความเท็จจะทำลายทุกอย่าง
อย่าให้ความเกลียดชังทำร้ายตัวเราเองซะก่อนนะคะ
เกลียดแค่ไหนก็ต้องมีสติค่ะเกลียดแค่ไหนก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงและความถูกต้อง
ก่อนออกอาวุธต้องตรวจอาวุธให้ดีก่อนนะคะ เพราะถ้าออกอาวุธไม่เลือก สุดท้ายอาวุธมันจะหวนกลับมาทิ่มเจ้าของค่ะ
ผิดแค่ไหนให้ว่าแค่นั้นมีความจริงมีแค่ไหนเปิดเผยแค่นั้นดิฉันอยากฝากไว้จบ
ลักษณะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าส่งสารหาใครหาคู่กรณีครูบาไก่ให้มีสติหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่คนในคลิปไม่ได้หมายความว่าที่ขี่เจสสกีคือถูกนะคะหันหัวเท่ากับด่าต่อค่ะ
แล้วก็ถามถึงกลุ่มบุคคลที่ออกมาเคลื่อนไหวด้วยว่า
หากินกับวัดกับพระเป็นนิสัยหรือเปล่าถึงได้ร้อนตัวออกมาเคลื่อนไหว
ย้ำถ้าพระอยากกอดผู้ชายอยากเล่นเจสสกีศึกค่ะ
คนอยากเห็นความเคลื่อนไหวมากที่สุดคือสำนักพุทธนะคะ
ตอนนี้สำนักพุทธศาสนาตัวแทนออกมายืนยันแล้วว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง

คือคุณแพรรี่ไพวันเนี่ย
ออกมาพูดถึงเรื่องภาพเนี่ยของครูบาไก่เรื่องเจ็ดสกี

แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ตั้งข้อสังเกตเนี่ยก็คือตอนที่แพรรี่ยังบวชอยู่ ใช่
อดีตพระภัยวันวรรณบุตรเนี่ยคุณแพรรี่บอกแค่ไลฟ์หน่อยนึง

เราะเนี่ย ไลฟ์ กับบรรดาลูกเพจแฟนคลับ หรือพูดจาอะไรผิดนิดนิดหน่อยหน่อย ใช่
โอ้โหหนังสือเตือนมาเป็นเล่มเลย

เจ็ดสกีแบบนี้ถ่ายแฟชั่นเซ็ตแบบนี้ ไม่มีหน่วยงานทางสำนักพุทธไปตรวจสอบบ้างเหรอ
เนี่ยแหละค่ะ หรือมันจะยังไงกันเนี่ยแต่เรื่องของคลิปเนี่ย
คุณแพรรี่ไพวันเขาบอกเขาก็บอกแต่แรกอยู่แล้วว่า ใช่
มันไม่รู้ว่าใคร เขาบอกไม่ดิฉันไม่เห็นอะไรเลยค่ะจบนะคะว่าอย่างเงี้ย
นี่แล้ววันนี้ก็เลยออกมาพูดถึงกรณีที่อีคิวใช่ไหม ใช่
ก็เอาง่ายว่ามีอะไรก็ความจริงมีเท่าไหนก็เปิดเท่านั้น
เปิดถ้าจะเปิดก็เปิดแต่ความจริง อืมเอาทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ